ช่วงตลอดตลาดวันนี้เร่เข้ามากันเลยจ้า
เพราะว่าจะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรา
ไปดูซิว่าราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดงค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองนะคะ
ราคาเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชม
ต่อกันที่ราคาของผักซึ่งก็ค่อนข้างมีความผันผวนมากเลย
ผักกาดขาวนะคะกิโลกรัมละยี่สิบบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละแปดสิบบาทจ้า
ส่วนราคาสินค้าในวันพรุ่งนี้จะปรับเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดกันในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ